ครับยังมีคดีดังคดีใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกหลายคดีเลยนะครับ
ก็คดีฆ่าฝังอำพรางสามเณรปลื้ม
เมื่อวานี้ทางผู้เป็นพ่อและเป็นแม่ของสามเณรปลื้ม
ก็ยื้อแย่งโรงศพของลูกนะครับ
ที่บอกว่าตัวพ่อนั้นอยากจะแค่เอาไปเชิญวิญญาณที่วัดวังตะวันตก
จากนั้นก็จะไปทำพิธีที่อีกวัดหนึ่ง
แต่ผู้เป็นแม่ก็อยากจะให้มีการทำพิธีที่วัดวังตะวันตกแห่งนี้
ก็เลยเป็นภาพเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ครับ
เป็นช่วงจังหวะที่นางกัญญามินกระโทกอายุ สี่สิบ ปี

ตัดสินใจดึงลงศพที่ใส่ลูกชาย
ก็คือนายสุประโชคเอกเกียรติกุลอายุ สิบเจ็ด ปี หรือสามเณรปลื้ม
ขณะนั้นนายชวนเอกเกียรติกูลอายุสี่สิบสองปีผู้เป็นพ่อ
ก็วิ่งเข้ามาประคองโลงศพลูกไว้

เพื่อที่จะนำลูกชายไปบำเพ็ญกุศล
หลังนำศพกลับมาจากการชนะสูตร
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
เพื่อทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณณจุดเกิดเหตุ
คือขั้นแรกทั้งพ่อและแม่เห็นตรงกันอย่างหนึ่ง
ก็คือต้องทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่วัดวังตะวันตกก่อน

ก็อยากให้ทำพิธีที่วัดวังตะวันตกแห่งนี้เลย
ส่วนผู้เป็นพ่อบอกว่าเชิญดวงวิญญาณเสร็จแล้ว
ขอนำศพของบุตรชายไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดปากเมืองตำบลควนชะลิก

แต่ปรากฏว่าทั้งผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่

ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เลิกรากันไปแล้วนะ

แต่เจอกันอีกครั้งเนี่ยครั้งแรกก็ตอนนี้
ใช่คือคุณแม่ไปทำงานที่ชนบุรี
แล้วพอคุณแม่ทราบข่าวนี้ก็รีบเดินทางมาเลย
เพิ่งมาถึงมาเจอกันก็เลยเกิดเป็นภาพแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
หลังจากที่ผู้เป็นพ่อบอกว่าโอเค
งั้นทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่นี่เสร็จแล้ว
ก็นำโลงศพของลูกขึ้นรถกู้ภัย
ตัดสินใจจะไปที่วัดปากเหมืองทันที
แต่ว่าผู้เป็นแม่ก็วิ่งตามให้คุณ
แล้วก็ดึงโลงศพออกมานะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะพระครูพรมเขตคณาบรักษ์
รักษาการเจ้าอาวาสวัดวังตะวันตก
ได้เข้ามาช่วยเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลครับ

ที่จะนำศพของสามเณรปลื้มไปจัดพิธีเอง
ทำให้ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
ต้องเข้าไปช่วยเจรจาอีกแรงแต่ก็ไม่เป็นผล
นำตัวทั้งคู่ไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพักนะครับ
โดยคืนแรกนะครับพระครูพรมเขตคณารักษ์รักษาการเจ้าวาดวัดวังตะวันตก
ก็ขอที่จะเป็นเจ้าภาพสวดศพสามเณรปลื้มหนึ่งคืน

เพื่อรอผลการเจรจาของผู้เป็นพ่อเป็นแม่

ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทางศาลเองนะครับ
ก็สารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ทางเจ้าหน้าที่เขามีการยื่นคัดค้านการประกันตัว
นายเด่นชัยนางสาวปียชัดแล้วก็นายสุรยานะครับ
นายเด่นชัยนี่อดีตพระเด่นนะนะ

นายสุริยาอดีตสามเณรสุริยานะครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย

เพราะเกรงกลุ่มผู้ต้องหาจะออกมาข่มขู่พยาน
แล้วก็ถูกส่งตัวไปควบคุมที่เรือนจำกลาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชทันทีนะครับ